ทีนี้มาดูเรื่องหัวร้อนบนท้องถนนกันหน่อยค่ะ
ฝั่งหนึ่งเป็นคุณรอปภขี่มอเตอร์ไซค์

เป็นพนักงานส่งของบริษัทเอกชนนะคะ
คือพี่รอปภเนี่ยแกบอกว่า
รถกระบะเนี่ยจะเลี้ยวแล้วไม่เปิดไฟเลี้ยวก็เลยทำให้แกเนี่ย
ก็เลยโมโหตามไปเอาเรื่องกลายเป็นคลิปแบบนี้ค่ะ

แล้วคุณลุงรอปภหรือว่าคุณพี่รอปภท่านนี้ถีบรถกระบะไปด้วยนะ
โอ้เนี่ยค่ะหัวร้อนถึงขั้นว่าขนาดนี้นะนี่ขนาดว่ามอเตอร์ไซค์ยังไม่ล้มนะ

คลิปนี้ค่ะเพจเจ๊ม้อยวีพลัสนำมาโพสต์ไว้นะคะ
แล้วก็เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนภายในนิคมอมตะนครจังหวัดชนบุรีค่ะ

ไม่พอใจที่รถกระบะส่งของคู่กรณีไม่ยอมเปิดไฟเลี้ยวซ้าย
ให้สัญญาณก่อนที่จะเลี้ยวเข้าซอยก็เลยทำให้พี่รปภต้องเบรกกระทันหัน
รถมอเตอร์ไซค์เกือบล้มนะคะ
รอปภหัวร้อนตามมาหาเรื่องแล้วก็เตะที่ประตูรถกระบะคู่กรณีไปหนึ่งเปรี้ยง
ทุบกระจกมองข้างจนได้รับความเสียหาย
ทีนี้ค่ะทางคู่กรณีก็คือรถกระบะเนี่ยเขาอ้างว่าเขาเปิดไฟเลี้ยวให้สัญญาณแล้วนะ
ถูกต้องแล้วแต่ว่ารบพอนั่นแหละขับมาจี้ท้ายเองก็เลยอาจจะไม่เห็นหรือเปล่านะคะ
แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลกลใดก็ตามรปภก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำร้ายข้าวของเขาแบบนี้นะคะทำลายข้าวของเขาแบบนี้นะคะ
ล่าสุดค่ะทางคนขับรถกระบะไปแจ้งความไว้แล้วนะคะที่สพดอนหัวล่อจังหวัดชนบุรี
เพื่อให้ดำเนินคดีกับคุณรอปภรายนี้ค่ะนะ